หนุ่มชินชินวุฒิบอกเลยคนนี้นะขึ้นแท่นเป็นนุ่มฮิปพอปเอลดีไปแล้ว
บอกเลยคนนี้เอวเขาดีมาตั้งนานแล้ว
ออกมาคืนนี้เอออยากได้กี่ครั้งเออ เออเออนะคะ
มาครวนเพลงลูกทุ่งล่าสุดรับงานยากมาเลย
มาร้องเพลงลูกทุ่งจะเป็นยังไงล่ะพ่อคุณค่ะ
ชินบอกว่าถึงจะร้องเพลงมาสิบปีนะคะ
แต่งานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าอะไร

อันนั้นหลายคนคงเข้าใจนะยากจริงค่ะ
ยิ่งต้องมาประชันกับนักร้องลูกทุ่งตัวจริงค่ะ
ยิ่งต้องทำการบ้านหนักเลยคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องความรักกับสาวลิลลี่ค่ะ
คบกันมาเกือบสิบปียาวนานมาก
ล่าสุดขนมชินเนี่ยได้จูงมือลิลลี่นะ

ตั้งใจจะเป็นเรือนห่อเลยคุณผู้ชม

แล้วก็สำหรับงานแต่งค่ะชินบอกว่า

เพราะว่าอยากจะสร้างฝันการมีครอบครัวที่ดีก่อนแล้วกัน
ส่วนงานวิวานั้นก็ถือเป็นใบเบิกทางอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน

ข่าวดีก็มีทุกวันเราก็แฮปปี้นะ
อัปเดตก็คือ ไปดูบ้านกัน

ก็แต่ว่าการแต่งงานไม่ใช่เป้าหมาย

คือตอนที่สัมภาษณ์ก็ดีใจกับเขาด้วย

ก็ไม่แปลกนะคนสมัยนี้เพราะว่าอะไร
เรื่องพิธีรีตองอาจจะไม่ต้องก็ได้นะคะ
อยู่กันให้รอดดีกว่าสร้างฐานะกันดีกว่า